ผมเห็นว่าการตราพระราชกำหนดนี้เป็นข้อยกเว้นที่รัฐธรรมนูญยอมให้อำนาจแก่คณะมนตรี
จึงต้องทำโดยจำกัดอย่างเคร่งครัดตามเงื่อนไขที่มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กำหนด
พลเอกประยุทธ์จะเคยชินจะใช้ช่องทางมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง เสมือนกับมีอำนาจตามม สี่สิบสี่ ไม่ได้

ก็เท่ากับว่าเรากำลังสนับสนุนนิสัยการใช้อำนาจของท่านพลเอกประยุทธ์
ที่ยืนยันว่าอะไรก็จะใช้อำนาจรวดเร็วเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่เสมอมา
หากเราไม่ปล่อยผ่านนะครับเรื่องนี้ไป
เราจะช่วยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้อำนาจด้วย

หากเราปล่อยผ่านเรื่องนี้จะกลายเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ผิดๆ
นายกอยากได้กฎหมายอะไร

ก็ใช้อำนาจตราพระราชกำหนด

การออกพระราชกำหนดก็จะกลายสภาพกลายเป็นมาตรา สี่สิบสี่ จำแลงครับ
เรื่องนี้จึงต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง

ทั้งกรณีการถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกหน
ทั้งการแถลงนโยบายโดยไม่แจกแจงที่มาของรายได้

ทั้งการตราพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติ
ส่งเสริมการพัฒนาและคุ้มครองสถาบันครอบครัว พศสองห้าหกสอง
จนกระทั่งมาถึงการตราพระราชกำหนดฉบับนี้
ซึ่งไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ในมาตรา หนึ่งเจ็ดสอ
ทั้งหมดนี้ครับมันเป็นปัญหาพื้นฐานที่สำคัญครับว่า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในอดีตที่ผ่านมา
ท่านได้รับการยกเว้นจากรัฐธรรมนูญมาโดยเสมอ
จนกระทั่งถึงวันนี้ สภาผู้แทนราษฎรของเรา
เราจะยินยอมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นข้อยกเว้นของรัฐธรรมนูญฉบับนี้อีกต่อไปอย่างนั้นหรือครับ
ผมคิดว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นติดติดกันหลายเรื่อง
ดังที่ผมเรียนไป สามสี่ เรื่องครั้งล่าสุดนี้
เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ชัดเจนครับท่านประธาน
นี่คือการแสดงอาการของโรคของพลเอกประยุทธ์
นั่นคือโรคไม่แยแสรัฐธรรมนูญ